ช่วงนี้กลับมาติดตามข่าวกีฬาในข่าวเที่ยงไทยรัฐกันนะครับ
อยู่กับคุณไกรสอนสวัสดีนะครับ
ทักทายกันช่วงเที่ยงแบบนี้นะคะคุณไกรสอน
แล้วก็วันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องของเวียดนาม

คือไล่ตั้งแต่ได้รองแชมป์ยูยี่สิบค่ะ
ไล่เรียงมาในผลงานของเขาดีกว่าเราทุกชุดนะครับ
แต่เห็นว่าโค้ชของเขาก็เตือนทีมของเขาเองบอกว่าอย่าเหลิง
เพราะว่าที่ผ่านมาผลงานดีที่สุดในอาเซียน
ครับแล้วก็เป้าหมายของสำคัญของเขาจริงๆ ก็คือการผ่านเข้าสู่โอลิมปิก ในปี สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นนะครับ อ๋อ ครับ อะฮะ
หลังจากที่ประสบความสำเร็จมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ตั้งแต่ได้รองแชมป์ สองพันสิบแปด นะครับในศึกชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม นะครับ
ปาร์คฮังซอก็เตือนสติลูกทีมนะครับอย่าเสพติดกับความสำเร็จ
ตั้งแต่ สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา เพื่อเก็บตัวในช่วงโค้งสุดท้ายสำหรับสู้ศึกชิงแชมป์เอเชีย
ระหว่างวันที่ แปดถึงยี่สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
โค้ชปาร์คได้ออกมาเตือนสติลูกทีมเวียดนามหลังจากประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง
ต่อด้วยคว้าอันดับสี่ เอเชียนเกม สองพันสิบแปด และได้แชมป์อาเซียนคัพ สองพันสิบแป
ตลอดจนเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเอเชียนคลับ สองพันสิบเก้า
แล้วก็ล่าสุดเพิ่งคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งที่ สามสิบ ที่ฟิลิปปินส์
โดยบอกว่าตอนนี้ทุกอย่างเป็นอดีตไปแล้ว
ส่วนความท้าทายที่รออยู่คือการตีตัวไปโอลิมปิกเกมครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของเวียดนาม
ซึ่งเขาและนักเตะทุกคนจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดนะครับ
เวียดนามจะเก็บตัวที่เกาหลีใต้จนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม
ก่อนจะกลับมาเข้าแคมป์ที่นครโฮจิมิน
และเดินทางมายังประเทศไทยในวันขึ้นปีใหม่นะครับหนึ่งมกราคม

วันที่สามมกราคมที่กรุงเทพก่อนจะเดินทางไปยังจังหวัดบุรีรำ
นัดแรกวันที่ แปด มกราคมนะครับ ส่วนโปรแกรมอีก สอง นัดนะครับ
มกราคมไทยเจอกับออสเตรเลียนะครับและ สิบสี่ มกราคมเจอกับอิรัก
ทั้ง สาม นัดของทีมชาติไทยนะครับจะแข่งขันที่ราชมังคลากีฬาสถาน
เวลา สองทุ่มสิบห้านาทีทั้งหมดนะครับ